ที่อ่างทองนะคะที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์แม่ค้า
แถวนั้นเขาบอกว่าถ้าพระสงฆ์ซ้อนรถจักรยานยนต์
เป็นเรื่องปกติบางทีท่านมีกิจของสงฆ์ไงเข้าใจได้
มีคนนิมนต์ท่านไปได้ปกติแต่มีวันหนึ่งค่ะ
เห็นพระพุทธรูปซ้อนรถจักรยานยนต์ พระพุทธรูปไม่ใช่เล็กๆนะคะ
ใหญ่อยู่เหมือนกันซ้อนรถจักรยานยนต์ผิดปกติแล้วนะคะ
สรุปสุดท้ายมันผิดปกติจริงเพราะว่าผู้ชายที่เอาพระพุทธรูปไป
ค่ะ เขาเป็นขโมย จะเอาไปขายเอาพระพุทธรูปไปขายนี่ มันคือหัวขโมย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธวัฒน์ยิ้มนินอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าผมเนี่ยเดือดร้อนก็เลยจะต้องทำมาขโมยของแบบนี้
ถามว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรบอกจะเอาไปตีไก่ไม่มีเงินไปตีไก่
แล้วก็ไม่มีเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพนี่คือความทุกข์ของคุณเหรอคะ
เขาเนี่ยไปขโมยพระพุทธรูปที่คุณผู้ชมเห็นนอนคว่ำอยู่เนี่ยนะคะ
จากหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งและครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ปลายเดือนมกราคมปลายเดือนที่แล้วเนี่ยเคยขโมยพระพุทธรูป
ที่ร้านค้าในตลาดเกษตรสุวพันธ์มาแล้วและกล้องวงจรปิดนี่เป็นครั้งที่แล้วนะ
ไม่ใช่ครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะนี่เป็นครั้งที่แล้วที่เขาไปขโมยพระพุทธรูป
ที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์ กล้องวงจรปิดจับไว้ได้ชัดเจนนะ

ตอบยังไงก็ตอบไปตอบได้แต่สรุปสุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัว
ส่งพนักงานสอบสวนขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เพราะว่านอกจากจะมีเรื่องของลักทรัพย์ที่ต้องใช้คำว่าขยายผล